เป็นโรคต่อไป สำนักงานกกต ได้รับเกียรติอย่างยิ่งนะครับจากผู้แทนขององค์กรอิสระ ก็ขอขอบคุณท่านประธานในโอกาสนี้ด้วยครับ ผมมีความเข้าใจ
ว่าเอ๊ะพรรคการเมืองแต่ละการเมืองมันผูกขาดหรือไป
นะครับ ครับพร้อมด้วยผู้บริหาร
จริงแล้วเป็นเรื่องที่ ที่มาร่วมแสดงความ
ในเรื่องของการที่เราไป เรียกร้อง